อัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง
และอยู่กับผมทัศนัยโค้ทองและคุณสุภาษารามหาคามินเช่นเคยครับ
วันนี้ด้านการเมืองน่าสนใจ
เพราะว่าเป็นวันแรกของการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งชัดข่าวเที่ยงจะพาคุณผู้ชมไปติดตามทั้งบรรยากาศและรายละเอียดค่ะ
ก่อนอื่นมาเริ่มติดตามคดีที่เกิดขึ้นในคืนวันปีใหม่นะครับ
จากว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มบุคคลหนึ่งคุณผู้ชมครับ
เขามีการยิงปืนขึ้นฟ้าในคืนปีใหม่ที่เมืองชุมพรครับ
แต่ว่าดาบตำรวจคนหนึ่งนะครับชื่อว่าดาบตำรวจพิจิตรศรีเหมาะนะครับ
ซึ่งเข้าไประงับเหตุนะฮะ
แต่ว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นนั้นยิงปืนสวนมาถึงเก้านัดบาดเจ็บนะครับ
คนที่ก่อเหตุนั้นก็ได้แก่นายสมพรสวัสดิ์ช้านะครับ
ล่าสุดนั้นก็ถูกจับแต่ว่าเป็นการวิสามันฆาตกรรมไปแล้ว
ซึ่งใช้ข่าวเที่ยงวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าในการจับกลุ่มล่าสุดนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจวิสามันฆาตกรรมนายสมพรสวัสชะ
ซึ่งเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุในคดียิงดาบตำรวจ
ซึ่งทำให้บาดเจ็บสาหัสถูกยิงที่บริเวณขาแล้วก็ลำตัวบางส่วน

ซึ่งตอนนี้ตำรวจสามารถวิสามันได้แล้ว
เราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณธิวาทองสิริ

เขตรอยต่อระหว่างจังหวัดระนองและจังหวัดชุมพร
ตอนนี้คุณทิวาอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ครับตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานทั้งฝ่ายปกครองทั้งค่ะ คุณทิวาคะค่ะเชิญค่ะ
สวัสดิ์ชะอายุ สี่สิบแปด ปีครับ

จับถึงสี่หมายด้วยกันครับ ก็มีหมายพยายามฆ่าที่สภ.ท่าแซะแล้วก็พยายามฆ่าที่สภ.ครับ เมืองชุมพร คดีวางเพลิงที่สภ.หลังสวน แล้วก็พยายามฆ่าเจ้าพนักงานล่าสุดที่ผ่านมานี่เองครับ ครับ
ตำรวจก็ได้แกะรอยจากมือถือ
จนกระทั่งทราบว่าผู้ต้องหารายนี้มา
กบดานอยู่ในพื้นที่บนเชิงเขา

อยู่บนเชิงเขาสูงติดรอยต่อระหว่าง
อำเภอเมืองชุมพรกับ จังหวัดระนองครับ
ซึ่งเป็นค่อนข้างที่จะกันดารต้องเดินเท้าขึ้นประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรแหละครับ

ผู้ต้องหานั้นก่อนช่วงที่ก่อเหตุนั้นได้เอาปืนของดาบตำรวจ
แต่ว่าช่วงเกิดเหตุคนร้ายได้มาใส่หลบซ่อนอยู่ในพื้นที่นี้สองวัน
ตำรวจก็ทราบเบาะแสแล้วก็มาวางกำลังกระจายปิดล้อมไว้ก่อนแล้ว
จนกระทั่งเมื่อเช้าวันนี้ครับก็ได้ปิดล้อมกระชับพื้นที่เข้าไป
พบว่าคนร้ายนั้นผูกเปรย์นอนอยู่ในป่าบนเชิงเขา
พอรู้ว่าเป็นเจ้าที่มาปิดล้อมทางคนร้ายก็ได้ใช้ปืนยิงต่อสู้
ยิงจนหมดโม่ก็เป็นปืนจุดสามแปด จุด สามแปดของคนของคนร้ายที่ติดตัวมา ค่ะ
ส่วนปืนของดาบตำรวจสมจิตที่คนร้ายพาไปนั้นไม่มีไม่มีที่เกิดเหตุ
แต่ว่ามีปืนกระบอกใหม่มา ซึ่งยิงหมดโม่ครับทั้งหมดแปด หกนัดด้วยกัน
ก็ถูกที่ลำตัวด้านหน้าทั้งสี่นัดครับทะลุหลัง
ก็เสียชีวิตห่างจากเปรย์ที่ผู้ต้องหารายนี้นอนอยู่ประมาณสักสิบเมตรได้ครับ ครับ
ก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็เกิดเหตุการณ์วิสามันฆาตกรรมครั้งนี้นะครับ
มีการหวานล้อมหรือว่าเกลี้ยกล่อมให้ผู้ต้องหามอบตัวก่อนหรือไม่ครับ
คือผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้ต้องหาที่ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ร้อน
และค่อนข้างที่จะก่อเหตุ บ่อยครั้งทั้งที่ยังไม่เป็นคดีก็มีครับ
เพราะว่าเป็นคน อารมณ์ร้อนมักจะชกต่อยกับ ชาวบ้านอยู่เป็นประจำ ค่ะ
แล้วก็ได้พูดจากับทางญาติบอกว่าให้พยายาม ติดต่อพาไปมอบตัว
แต่ว่าก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้วก็ทางผู้ต้องหาก็คิดว่าคงจะไม่มอบตัว
เพราะว่าในที่เกิดเหตุนั้นมีเสบียงพร้อมไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำมันพืช
คุณธิวาคะจุดที่คนร้ายมากบดานได้รับความช่วยเหลือจากใครคะ
จากการสอบถามข้อมูลจากตำรวจ
ในพื้นที่คนในพื้นที่ยังไม่ค่อยให้ข้อมูลเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วก็ ผู้ต้องหารายนี้ท่านสำเนาทะเบียนทะเบียนราษฎร์อยู่ที่ ตำบลบางลึก
ที่ตำบลวังบางลึกเขตต่อติดต่อกับตำบลวังไผ่ในตัวเมืองชุมพร
แต่ว่าภูมิลำเนาเกิดจริงก็อยู่ที่พื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ญาติพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ที่พื้นที่เกิดเหตุแต่ว่าทางตำรวจพยายาม
คงจะสอบในทางลับนะเพราะว่าทางผู้ทางฝ่ายญาติเขาก็คงจะ
เบื้องต้นก็คงยังไม่ให้ความร่วมมืออะไรมากครับ
ค่ะคุณทิวาคะปืนของดาบตำรวจพิจิตรที่คนร้ายนำติดตัวไปด้วย
ตรงนี้ตำรวจจะดำเนินการอย่างไรต่อไปค้นหาอย่างไรคะ
ครับเมื่อสักครู่ได้พูดคุยกับทาง พันตำรวจเอกภัคพลทวิตศรีผู้กำกับการสภ.เมืองชุมพร
ท่านก็บอกว่าก็อยู่ระหว่างการสอบสวนว่าผู้ต้องหาไปพักที่ไหนบ้าง
แล้วก็เอาปืนไปเปลี่ยนกับใครบ้างซึ่งเบื้องต้นของทราบทางเจ้าที่ตำรวจ ทราบว่า
ผู้ต้องหารายนี้เอาปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดของดาบตำรวจพิจิตร
แลกกับพักพวกของเขาครับเพราะว่าเป็นปืนที่ว่าค่อนข้างที่จะหากระสุนยากหน่อย
เพราะเป็นปืน ร้ายแรงสามห้าเจ็ดก็ไป เปลี่ยนกับ เพื่อนในในในในเพื่อนที่เขาสนิท อืม ค่ะ
เป็นปืนจุดสามแปดมาใช้ ประจำกายเพราะว่าเป็นปืนที่หาลูกค่อนข้างที่จะง่ายครับ ตอนนี้ตำรวจกำลังสอบครับ ครับ
สวนอยู่ครับ คุณธิวาพอจะทราบอาการล่าสุดของดาบตำรวจพิจิตรไหมครับ
ว่าตอนนี้อาการเป็นอย่างไรบ้างปลอดภัยแล้วหรือยังครับ ครับเมื่อช่วงเช้าผมได้เดินทางไปกับพันพลตำรวจโท เทสาศิวาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดครับแล้วก็นายตำรวจอีกหลายท่านไปเยี่ยมอาการของดาบตำรวจพิจิตร ศรีเหมาะที่ โรงพยาบาลชุมพรเขต
ได้ไปดูอาการเยี่ยมแล้วก็พูดจาทักทาย ยิ้มแย้มแจ่มใสดีอาการปลอดภัยครับเพราะว่า ลักษณะการถูกยิงนั้นเป็นการต่อสู้กันประชิดตัวคนร้ายยิงไม่ถนัดครับอืม
ส่วนใหญ่จะถูกในส่วนล่างลงมาครับ

ค่ะ ค่ะ สอบถามเพียงเท่านี้นะคะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่รายงานความคืบหน้าในคดีนี้
มาให้เราได้ติดตามกันนะคะ